คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่มีเรื่องของงูเข้าบ้านเข้ารถ
ภัยก็มาจับแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เราสงสัยกันทุกครั้งว่าปล่อยธรรมชาติแล้วธรรมชาติอยู่งูมันจะเยอะแค่ไหน
ไปดูที่กำแพงเพชรหมาตัวหนึ่งมันก็เห่าอยู่ข้างกอไผ่ธรรมชาติข้างหมู่บ้าน
แม่พอไปเจออยู่ทั้งครอบครัวเลยครับ เจ้า เอาเหรอ
งูนะฮะงูเหลือมทำรังอยู่พ่อแม่ลูกสี่ตัวครบเลยทีนี้นี่แหละ
พอไปปล่อยสู่ธรรมชาติมันก็ไปอยู่ในธรรมชาติแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับ
นำกำลังไปช่วยจับงูในพื้นที่อยู่ที่หมู่
สิบสามตำบลบางไทรอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรนะฮะเพราะว่าคือมันมีหมาตัวหนึ่งอะมันไปเห่าตรงเนี้ยเสียงดังอยู่ตรงโพรงใต้กอไผ่ชาวบ้านก็เดินตามไปเออมันเห่าอะไรนะก็ไปแจ้งกู้ภัยมานะสุดท้ายก็ไปเจอใต้โพรงมันเป็นครอบครัวงูเหลือมมันอยู่กันสี่ตัวคุณผู้ชมคล้องออกมาทีละตัวทีละตัวก็อย่างทุลักทุเลนะฮะผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเอาออกมาได้ครบสี่ตัวความยาว
ก็ สามถึงห้า เมตรนะก็คงจะเป็นเจ้าพ่อแม่แล้วก็ลูกมันนี่แหละครับนะฮะนายวิโรจน์เขาบอกว่าคือเขาเป็นชาวบ้านเขาขับรถผ่านเอ๊ะหมาสองตัวมันเห่าอะไรดังผิดปกติแล้วมันก็อยู่ตรงที่โพรงเนี่ยฮะไม่ยอมไปไหนนะก็จอดรถลงไปดูชะโงกหน้าไปเห็นในโพรงโอ้โหงูตัวเบ้อเร่อฮะสี่ตัวเลื้อยเข้าไปนะอยู่ใต้โพรงของกอไผ่ก็เลยประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็กู้ภัยมาจับ แล้วก็จะเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ ที่
อื่นต่อไป แล้วมันจะไปสร้างครอบครัวอยู่ตรงไหนต่อทีนี้ ก็ เลยไม่รู้ว่าเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเอาแบบไกลๆอะนะเพราะเกรง ว่าเดี๋ยวจะไปกินเป็ดไก่ชาวบ้านเขาไปกินสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเอออะให้มันไกลๆกว่าเดิมแล้วกันเนาะเนี่ยฮะพอไป ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมันก็ไปอยู่อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหม เออใน โพรง ใน กอไผ่เเออวังวนของ ธรรมชาติอ่า อืม อืมเออใช่ แล้ว ธรรมชาติก็อยู่ใกล้คนด้วยไง อืม ออ นะฮะสุดท้ายไม่รู้จะปล่อยยังไงต่อ ฮะ